สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะคุณผู้ชมคะในระยะ สองถึงสาม วันนี้เนี่ย
ประเทศไทยของเราทางตอนบนจนถึงตอนกลางของประเทศมีอากาศร้อนแตะ สี่สิบ องศาค่ะ
โดยเฉพาะเวลาหลังจาก สิบโมงเช้าเป็นต้นไปค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งแตกต่างกับทางภาคใต้ค่ะเพราะว่าทางภาคใต้เนี่ยตั้งแต่ช่วงบ่ายถึงค่ำนะคะจะเริ่มมีฝนตกนั่นเองค่ะ
ปัจจัยนะคะลักษณะอากาศแบบนี้ค่ะเกิดจากการที่บริเวณตอนบนของประเทศไทยนะคะ
ตั้งแต่ภาคเหนือนะคะภาคอีสานภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกเนี่ย
มีหย่อมความร้อนพัดเข้าปกคลุมนะคะ พื้นที่ที่เป็นสีแดงเข้มที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ คือร้อนจัดๆเลยค่ะ
ในขณะที่ภาคใต้ในระยะนี้ค่ะมีลมทะเลนะคะหอบพัดปกคลุมค่ะทำให้มีฝนตกค่ะในช่วงบ่ายถึงค่ำ
บริเวณไหนนะคะที่เป็นสีเข้มค่ะเช่นเดียวกันค่ะตรงนั้นคือฝนตกค่อนข้างเยอะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นในระยะนี้นะคะใช้ความระมัดระวังในการเดินเรือค่ะแต่ถ้าใครกำลังรอฝนค่ะสุดสัปดาห์นี้มีลุ้นว่าจะมีฝนเข้ามาตกในประเทศไทย
ค่ะ คุณผู้ชมคะแต่ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะท้องฟ้าในกรุงปักกิ่งกลายเป็นสีเหลืองค่ะ
มีพายุทรายหอบนำทรายเข้าปกคลุมแบบนี้นี่ไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์เลยนะคะคุณผู้ชม
อันนี้คือภาพที่เกิดขึ้นจริงเลยนะคะสามารถวัดดัชนีคุณภาพอากาศได้ระดับห้าร้อยค่ะ
ซึ่งถือเป็นระดับที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพอย่างรุนแรง
ขณะที่หน่วยงานอุตุนิยมวิทยาของจีนค่ะได้ประกาศเตือนเฝ้าระวังอันตรายจากฝนนะคะ
แล้วก็ลมที่พัดแรงรวมไปถึงพายุทรายด้วยค่ะและนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้สวัสดีค่ะ